บอกว่ามาส่งกำลังใจให้ไอ้เวียกันเยอะหน่อยล่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สงสัยจะเหงาหนักมากค่ะ

พี่เวียสุโกลวัฒน์ตอนนี้อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
กำลังถ่ายทำภาพยนตร์นะคะเรื่องเธอชินไลฟ์นั่นเองค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของสิบสี่ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
คือตอนนี้กักตัวอยู่คุณผู้ชมให้ครบ สิบสี่ วันก่อนจะไปถ่ายหนังค่ะ

คือด้วยความที่ต้องกักตัวสิบสี่วันค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
ดูไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมไปดูภาพล่าสุดค่ะ

เหม่อลอยคุยคนเดียวในห้องน้ำแล้วจ้า
หลายคนหลุดโฟกัสนะบอกเลยภาพนี้
ใช่ก็คือพี่เวียก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม

ภาพนี้ค่ะพี่เวียกักตัวเป็นวันที่ห้านะคะ
สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม
นั่งอยู่บนพื้นห้องน้ำแล้วโพสต์ข้อความถามใครก็ไม่รู้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าใครล็อกประตูห้องน้ำ

อยู่คนเดียวใครจะไปล็อกได้นะคะ

อันนี้แซวกันนะคะซึ่งในคอมมงคอมเมนต์พี่น้องเพื่อนดาราเนี่ยเข้ามาทั้งขำ

อาการมันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม

บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เลยขอไล่ลำดับอาการจากเบาไปหานักนะคะ
จากวันแรกที่กำลังบินไปหน้าตาเบิกบานสุดนะคุณผู้ชม
จนถึงวันใช่จนถึงวันที่คุยกับประตูห้องน้ำให้ดูเลยค่ะ
ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมภาพวันเดินทางค่ะ
ถึงจะใส่แมสนะคะแต่ก็ดูออกดูแววตาน้องพลอย
ภายใต้หน้ากากอนามัยนั้นนะคะ
ก็คือก็มีความคิดถึงเบลล่าแหละ

กักตัววันแรกนี่

แกเริ่มถอดเสื้อนะคะแล้วก็โชว์หน้าหล่อค่ะ
เริ่มคุยกับตัวเองแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มบ่นแล้วค่ะคุณผู้ชม

วันที่สองเนี่ยหนักเลยค่ะ
ถุงกระดาษครอบหัวไปเลยพ่อคุณ
คือพูดตรงรู้จักพี่เวียมานานนะคะ
เพิ่งเคยเห็นอาการแบบนี้แหละค่ะ

กักตัววันที่สี่อาการเริ่มนิ่งแล้ว

หนักสุดก็คือวันนี้ล่ะคุณผู้ชม

จากพี่เวียจะนั่งคุยกับตัวเองในห้องน้ำแล้วนะคะ

ยังนอนมองเพดานเหงาแบบนี้นะคะ

อาการน่าเป็นห่วงเหงาหนักมากจริงนะคะ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางครบสิบสี่วันเลยนะคะ
ยังหนักขนาดนี้สงสัยต้องรีบต่อสายตรง

กำลังใจให้ไอเวียตอนนี้ไปเลยล่ะค่ะ

ใช่ก็นับนิ้วอยู่ก็เหลือเพียงแค่

แล้วเดี๋ยวก็จะได้ทำภารกิจออกมาให้
พี่น้องชาวไทยได้ชื่นใจกันแล้วนะ

นางโพสต์ภาพล่าสุดคุณผู้ชมนะให้กำลังใจ

นี่โพสต์เมื่อสักครู่เลยคุณผู้ชมแฟนคลับบอกว่า

ดูอาการหนักแค่ไหนนะคะนี่คือโพสต์ล่าสุด
สดร้อนวันนี้พี่เวียโพสต์ภาพแบบนี้นะคะ
แฟนชอบถามกันมาว่าอากาศที่นี่เป็นยังไง

บางวันก็เห็นสายฝนบางวันก็เห็นแสงแดด
เอาแก้มสัมผัสดูลองเอามือสัมผัสดูนะคะก็เย็นดีครับ

อากาศโอเคส่วนผมโอ้ยาวมากแล้วก็เค

ถ้าไม่โอเครีบบอกนะคะบอกเบลล่ารีบส่งกำลังใจไปด่วนเลยนะคะ
ก็คือเป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่พี่เวียแกโพสต์

พี่เวียบอกว่าโอเคแต่หน้าตาพี่เวียเนี่ยดูไม่โอเค
ไม่เป็นไรนะคะอดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นน้องพี่เวียเนาะเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ